สื่อมวลชนเองก็ยังไม่ได้เจอพี่เวียนะคะ
แต่เราไปเจอเพื่อนเขาพี่แอมพีรวัตร
ก็เลยสอบถามหน่อยแล้วกันว่าเออพี่แอมได้เจอพี่เวียบ้างหรือเปล่า

แอมก็บอกว่าพี่เองก็ยังไม่ได้เจอนะ
แล้วก็งานครบรอบวันเกิดของช่องเจ็ดเนี่ย
พี่เวียเขาก็ไม่ได้ไปแต่เขาไม่ได้เบี้ยวนะ

ใช่เรื่องกลงน้ำผึ้งกลมน้ำ

แต่ว่าพี่แอมบอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ

ค่ะ แบบงานครบรอบช่องไงนึกว่าพี่จะไปอะไรอย่างเงี้ย เออผมผม

เราไม่พูดถึงดีกว่าเนาะ เออ
เป็นเรื่องของเพื่อนก็อาจจะยังไม่พูดได้

ลูกคนที่สองเนี่ย สมหวังสักทีพี่แจ็คเล่าให้ฟังว่า คือมีลูกคน แรกไปแล้ว เนี่ยอยากมี คนที่สองแต่ว่าแท้งไปกี่รอบอืมค่ะ คือ เขาลุ้นมาแบบ

คุณผู้ชมก็คือว่ามันด้วยสุขภาพอะไรหลาย

ก็เลยขอเปลี่ยนชื่อลูกคนแรก

ว่าจะเก็บเงินให้เป็นค่าเทอมลูก

เพราะว่ามันมีช่วงหนักสายพันธุ์ที่สองเข้ามาอันใหม่มาอีกแล้วนะฮะ

เพราะว่านั่นแหละเรากว่าจะได้คิวไงสามปีกว่า
วินแปลว่าชัยชนะลูกดีแล้วดีแล้วลูก
ก็เห็นแอมเล่าให้ฟังบอกว่าไปโรงเรียนก็
คือด้วยความที่น้องติดว่าตัวเองเรียกว่าเทร
ก็ต้องมาให้คุณครูช่วยบอกเพื่อนด้วยว่านี่เปลี่ยนชื่อเป็นเด็กชายวินแล้ว

ใช้การปรับตัวสักแป๊บนึงเดี๋ยวก็ชิน